เมื่อสโมสรหงแดงเลี้ยวภูค่ะ
เตรียมที่จะปล่อยสารคดีเรื่องราวชีวิตของเจอเก้นคล็อปนะคะ

เป็นเรื่องราวตั้งแต่ชีวิตตั้งแต่เริ่มเข้ามาในวงการลูกหนัง
จนถึงปัจจุบันที่ขึ้นมาเป็นนายใหญ่ของทีมหงแดงค่ะ
คืนนี้นะคะเวลาสองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
หรือว่าสี่ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นของอังกฤษค่ะ
แฟนบอลก็จะเห็นสารคดีเรื่องราวชีวิตของเจอเก้นคล็อป

วัย สี่สิบแปด ปีของทีมหงแดงเลี้ยวภู

หรือว่าเส้นทางสู่ทีมลิเวอร์พูล
สถานีโทรทัศน์ประจำสโมสรค่ะ

ก็จะเล่าเรื่องของนายใหญ่หงแดง

จนกระทั่งก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีม

โดยในสารคดีนะคะนอกจากคล็อปที่จะมาเล่าชีวิต

ก็ยังมีเพื่อนและก็อดีตเพื่อนร่วมงาน

ที่จะมาร่วมเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ
ของโค้ชวัย สี่สิบแปด ปีอีกด้วยค่ะ

Tell me เอานะ